นั่นเมื่อกี้ นี่นี่นี่ เออมังกร นี่นี่คันนี้ปึ๊บปึ๊บ มังกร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

กร มังกร มังกรทุ่งเรา

ตอนอะ
นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่

นี่นี่นี่นี่นี่นี่